พ่อค้าแม่ค้าบอกโอ้ยอย่างนี้เลย เออไม่ไหวแล้ว หัวจะปวด
ไม่ไหวทำป้ายประชดโจรมานักใช่ไหม อะมาแล้วอ่านหน่อย อืม
ไหน นี่อ่าคุณเห็นไหมเอางี้ดิฉันอ่านให้ฟัง ครับ
คนที่จะมาขโมยของร้านกู กรุณาเอารถสิบล้อมาขนของเยอะๆไอ้จุดจุดจุด
ประชดใช่ไหม อืม ใช่ค่ะ ก็มาไงมาบ่อยนักไม่รู้จะทำยังไง
ในเมื่อมาบ่อยขนาดนี้มาเอาไปให้หมดเลยละกัน ก็คือสิบล้อรอบเดียวให้มันจบไปซะ
เออเขาประชดนี่คือร้านส้มตำป้าหวีอยู่แถวริมถนนพิชัยสงครามค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีอะนะคะผู้สื่อข่าวเราไปดูกันสักหน่อยดิ
โอ้โหทำไมถึงขึ้นป้ายแบบนี้ไปเจอเลยพี่เจ้าของร้านเป็นสองสามีภรรยาค่ะ
นะคะนายประยูนใจเย็นอายุหกสิบเอ็ดปีและนางชวีใจเย็นค่ะ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำเนี่ยเจ้าของร้านนี้แหละเล่าแบบนี้

มันเข้ามามันยังมาขโมยถังแก๊สหนักสิบห้ากิโลออกไป
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเอาทั้งพระเครื่องทั้งของขลังที่เขาตั้งเอาไว้ในร้าน
เพราะว่าเอาไว้เรียกลูกค้าเป็นความเชื่อของเขาอะนะเอาไปด้วย
ลิ้นชักขโมยเงินที่เป็นเหรียญเอาไว้ทอนให้ลูกค้าเอาไปจนหมดอีก
โอ้โหพี่ประยูนบอกแบบนี้ไม่ไหวแล้วก่อนหน้านี้ไม่ใช่แค่ครั้งนี้พี่ทุ่งโดน
ก่อนหน้านี้ก็โดนตอนครั้งก่อนที่โดนเนี่ยเอาโดนเอาโทรศัพท์ซัมซุงนะคะ
สองเครื่องมูลค่าสองหมื่นกว่าบาทหายไปเลยตัวเขาเองเขายอมรับ
ครั้งนั้นเขาไม่ได้แจ้งความเพราะเขาก็คิดแบบง่ายว่า
ไปแจ้งความตำรวจจับไม่ได้หรอกนะอยากเจอตัวคนร้ายเลยมากกว่า
แล้วเขาบอกว่าคนที่เข้ามาขโมยในร้านเนี่ยอยากจะให้เจอกับตัว
เหมือนกับลองกำตำสนองสักทีจะได้รู้ว่าเวลาขโมยของคนอื่น
มันจะเป็นยังไงลองฟังเสียงพี่เจ้าของร้านค่ะ
คนร้ายว่างั้นเถอะว่ามึงเอาสิบล้อ
ของเขาอีกอยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้นะคะ ใช่ครับเดี๋ยวช่วงหน้า